ดูหน้าตาแล้วก็ไม่ได้แย่อะไร ตอนที่ฉันเปิดหม้อตุ๋นออกมาฉันรู้สึกว่าดีใจมากเลย
เพราะว่าสีของมันเป็นไปตามที่ฉันคิด สีมันดูเข้มไม่ออกซีดเหมือนกับตอนแรก
แล้วก็กลิ่นคาวก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นหอม ตอนนั้นฉันจึงคิดว่าโอเค ฉันทำออกมาได้ดีนะ
ทำให้ฉันเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
อันนี้ถ้าทำเร็วมันจะแข็งนะทำไม่อร่อย
อาจารย์เหลียงดูหลิวหยุนเธอหยิบกระบองไม้ออกมาตีที่อกไก่
ใช่ที่จริงแล้ววิธีนี้ถือเป็นวิธีที่มีมาแต่ดั้งเดิมนะครับ
เอากระบองไม้ออกมาตีที่อกไก่มันจะช่วยให้เนื้อไก่รวนและเมื่อเวลาฉีกเนื้อออกมา
แล้วก็เอามาคลุกเนี่ยมันจะช่วยให้รสชาติเข้าเนื้อกันพอดี
อปป้า คุณแพ้แน่นอน
ตอนฉันคว่ำจานหมี่เย็น ฉันต้องทุบๆที่จานเพื่อให้มันหลุดออกมา
พอฉันพลิกจานขึ้นมาเลยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย
แอบมองไปที่เฮ่อจินเสียง
ฉันสงสัยว่าทำไมเขาถึงขูดน้ำแข็งใส่จานแบบนั้น

ผมคิดว่าหมี่เย็นต้องทำให้คนกินรู้สึกเย็น
ดังนั้นผมก็เลยขูดเส้นให้เหมือนน้ำแข็งใส
สำหรับผมผมชอบความรู้สึกในการทำอาหารดั้งเดิม
ด้วยวิธีใหม่ๆ แบบนี้แหละครับ สามนาทีสุดท้าย จูตันคุณหั่นไปมาก
แค่ไหนแล้ว พยายามหั่นอยู่ ใช่ไหม ฉันพยายามเร่งอยู่ค่ะใจเย็น ใช่ค่ะ ตอนเอาเครื่องในใส่จานมีความรู้สึกว่า
ความรู้สึกเดิมมันกลับมาอีกรอบนึง

เพราะว่าฉันสามารถเอาชนะความรู้สึกของตัวเองได้
ฉันคิดว่าฉันเอาชนะตัวเองได้แล้วล่ะค่ะ

ด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ลำบาก หน่อยนะ ลำบากหน่อยนะ
ขอเชิญคู่แรกออกมาเลยครับ จูตันและ

จางเลี่ยงช่วยแนะนำอาหารของคุณด้วยนะครับ
ผมทำตามวิธีของเชฟรุ่นพี่ของผมที่ผมเคยเห็นมานะ
ครับ อ๋อ

ผมคิดว่ารสชาติอาหารจานนี้ของคุณถือว่าดีมากๆเลยนะครับ
แต่ถ้าทำให้รสชาติเผ็ดมันโดดเด่นออกมาได้อีกหน่อยถือว่าเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยม

สำหรับอาหารของคุณจูตัน

ผมอยากบอกคุณว่าเครื่องในต้มสุกดี
ถึงแม้ว่ารสชาติของเกลือจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่

เชิญพวกคุณกลับไปยืนที่เดิมได้

จากอาหารจานนี้ทำให้ผมเห็นคนคนหนึ่ง
ที่ไม่ยอมรับกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในตอนแรก

เมื่อคุณกล้าที่จะต่อสู้กับตัวเอง
ก็เท่ากับว่าคุณเอาชนะความลำบากได้แล้ว จางเลี่ยง จูตัน คนที่ทำได้ดีในรอบนี้ก็คือ จางเลี่ยง คุณชนะแล้วนะครับ

เชิญคุณไปยืนในเขตลงโทษได้เลยครับ

ต่อไปคู่ที่สองหลิวหยุนและจองอินวู
เชิญเอาอาหารของคุณออกมาข้างหน้าด้วยนะครับ
เอาละครับ

อาหารของฉันดูไปคล้ายกับอาหาร

เนื้อไก่โดยรวมดูใหญ่มากเลยค่ะ
รสชาติอาหารที่ทำออกมาจะเป็นยังไงนะครับ

ตอนที่ทานเข้าไปไม่ค่อยรู้สึกถึงรสเผ็ดเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอย่างคือรสชาติมันดูจะไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ อืม
จองอินวู ผมจะลองชิมเอ่อซอสของคุณดูก่อนนะครับ
ซอสของคุณนี่ผมคิดว่าควรจะมีรสชาติของซอส เพราะจะทำให้ลดความเค็มลงและรสชาติของไก่จะได้โดดเด่นออกมา

เอาละครับหลิวหยุนและคุณจองอินบู ในรอบนี้สำหรับผมได้ชิมรสชาติของอาหารที่ทำออกมาแล้วนะครับ
ดูว่าค่อนข้างจะดีและผู้ที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ
จองอินวู ยินดีด้วยครับ

เชิญคุณกลับไปยืนประจำที่ของคุณได้เหลียวหยุน ผมหวังว่ารอบต่อไปคุณจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ

คู่ต่อไปหวังหลินและไปไข่นานเชิญยกอาหารของคุณออกมาข้างหน้าด้วยครับ
เพื่อความปลอดภัยของกรรมการ ฉันคิดว่า อย่าทานเลยค่ะ
เพราะว่ารสชาติของมันค่อนข้างเผ็ด
เลือกทานที่ชิ้นมันใหญ่ๆ เพราะมันจะไม่เผ็ดมากเออ

ของไปไข่หนานนั่นน่ะรสชาติจะอ่อนไปหน่อย

ผู้ที่ทำอาหารออกมาได้ดีในรอบนี้ก็คือ

เชิญคู่ที่สี่เฮ่อจินเสียง และฉงใต้หลินจะยกอาหารของคุณออกมาด้านหน้า
ผมเห็นว่าเส้นหมี่เย็นของชงไต้หลินค่อนข้างยาว
ส่วนเส้นหมี่ของผมค่อนข้างสั้นคล้ายๆกับเกล็ดน้ำแข็งใส
ชงใต้หลิน อาหารของคุณรสชาติอร่อย ถือว่าเป็นอาหารออเดิร์ฟของเสฉวน
แต่ผมจำเป็นต้องพูดว่ารสชาติอาหารของเฮ่อจินเสียงคล้ายคลึงกับ รสชาติต้นตำรับมากที่สุด
ถ้าต้องให้เปรียบเทียบ ถือว่าเปรียบได้ยากมากเลยทีเดียว โอ้
ชงใต้หลินเฮ่อจินเสียง คนหนึ่งหน้าตาอาหาร อีกคนรสชาติอาหาร
พวกเราทั้งสามคนต้องทำการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่ทำอาหารหมี่เย็นเสฉวนได้ดีที่สุดในรอบนี้

เขาคนนั้นก็คือชงใต้หลง
ดังนั้นทุกคนต้องระวังเธอ เลยนะ โอ้
เธอคิดว่าใครก็ตามที่ แข่ง คู่กับ เธอ อาจจะต้องถูก ออกจาก รายการ เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มากค่ะ โอ้ยปวดใจ
ยินดีด้วยครับ คุณชงใต้หลิน คุณสามารถผ่านเข้าไปแข่งในรอบที่สามเชิญกลับไปประจำที่ของ คุณได้เลยยินดีด้วยครับ ยินดีด้วย เออขอ
ครั้งที่แล้วที่พวกเราเข้าไปในห้องมืดเนี่ยบรรยากาศมันสนุกมากเลยนะ จริงๆนะมันส นุก ไม่มีอะไร หรอก บ๊ายบายบ๊ายบาย
การแข่งขันในวันนี้พวกเราได้เตรียมโจทย์ในการทดสอบรอบสุดท้าย
นั่นคือ ปลาต้มพริก ปลาเหรอ เฮ้ย อ๋อปลาต้ม
ถามจริง ปลาต้มพริก
มีขั้นตอนการทำอย่างพิถีพิถันปลาที่เลือกต้องสดใหม่

ไม่รู้สึกเลี่ยนรู้สึกถึงรสชาติเผ็ดและชาของหมาล่า
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ปลาต้มพริกเป็นที่นิยมทั่วประเทศจีนนะ
ต่อไปเชิญอาจารย์เหลียงสาธิตวิธีการทำได้เลยครับ
วันนี้อยากกินปลาต้มพริกใช่ไหม
เชิญไปหยิบปลาแผ่นที่ตู้เย็นได้เลย

การทำปลา มีขั้นตอนสำคัญสำคัญไม่กี่อย่างที่ต้องทำ
ถ้าชื้นปลาจะลื่น ต้องเช็ด ให้แห้ง โอ้ย ฉันกลัวขั้นตอนนี้จัง
เอาละครับ ขั้นตอนแรกใช้สองนิ้วจับไปที่ตาของปลานะครับ
แล้วก็แล่ไปที่หัวของปลา
หลังจากนั้นก็แล่ตรงด้านหลังของปลา
แยกออกเป็นแนวยาว
ส่วนตรงนี้จะต้องใช้มีดค่อยๆแล่
เมื่อคุณจับไปที่เนื้อจะรู้สึกได้

ทีนี้ต่อไปก็ค่อยๆแล่เนื้อปลาออกนะครับ
วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะขอร้องมีอย่างเดียว
คือเวลาแล่เนี่ยต้องแล่ยาให้เนื้อขาดนะครับ

แล่ครั้งที่สองแล่ไปแล้วเนื้อต้องขาด อ๋อ
ดูจากชิ้นนี้คุณจะเห็นได้ชัดขึ้น
ฉันมีคำถามค่ะ ฉันขอสมัครไปห้องมืดได้ไหมคะ ฮะ
ในห้องมืดก็ต้องแล่เหมือนกันนะครับ จริงเหรอ เ มาเร็วดี๋ยวผมขอ
เอาเลย ฉันก็จะขอเปลี่ยนตัวด้วย
การแข่งขันทำปลาต้มพริกรอบชิงชนะเลิศ มีเวลาให้เพียง สี่สิบห้า นาที

จางเลี่ยงยังมาทำให้ตกใจอีกอะ
ฉันไม่ทำแล้วตกใจหมด

นี่คือขั้นตอนที่ฉันยากจะรับได้อะ
เพราะว่าฉันกลัวปลามากๆเลยอะ

หลังจากหั่นลงไปเลือดก็ไหลออกมาเต็มไปหมดเลยอะ

เมื่อผมหันไปเจอเธอหั่นปลาที่เต็มไปด้วยเลือด
ผมไม่รู้ว่าเธอกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่
พอมองหวังหลินแล้วฉันก็รู้สึกสับสนไปหมด
ทำให้นึกถึงตอนที่ต้องจัดการกับเครื่องใน
ไม่ไหวแล้วเลือดเต็มไปหมดเลยอะ